ทางด้านของผู้บริหารนะคะรวมทั้งคณะนักกีฬา
ร่วมถวายผ้าพระกฐินพระราชทานที่วัดเขียนเขต พระอารามหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าพระกฐิน
ให้กลุ่มบริษัทในเครือบางกอกกลาสนำไปถวายพระสงฆ์จำพรรษา
การถ้วนไตรมาสที่วัดเขียนเขตพระอารามหลวงอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี
โดยมีนายสุรศักดิ์เดชรินที่ปรึกษาอาวุโสกลุ่มบริษัทในเครือบางกอกกลาส
พร้อมด้วยนักกีฬาและสตาฟโค้ชทีมฟุตบอลบางกอกกลาส เอฟ ซี ทีมวอลเลย์บอลบางกอกกลาส วี ซี
รวมทั้งพนักงานบริษัทในเครือร่วมงานบุญครั้งนี้ด้วยค่ะ ซึ่งประชาชนในพื้นที่ก็ได้ร่วมกันทำบุญ
ได้ยอดเงิน สองล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นายสุภสินลีลาฤทธิ์รองประธานสโมสรบางกอกกลาส
กล่าวถึงการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานครั้งนี้ว่าเป็นบรรยากาศของมหาบุญ
เพราะเป็นกฐินพระราชทาน ถือเป็นงานสำคัญของทีมงานบริษัทบางกอกกลาสและสโมสรบางกอกกลาส
สำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงบางกอกกลาส วี ซี แชมป์เก่า เตรียมลงแข่งวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกฤดูกาล สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด
โดยเปิดสนามนัดแรกพบ อาร์ เอส ยู วี ซี วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้เวลา สิบเก้า นาฬิกา
ส่วนทีมฟุตบอลบางกอกกล๊าส เอฟ ซี อยู่ระหว่างเตรียมพร้อมก่อนทำการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก ฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด
ซึ่งจะเปิดฤดูการช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของปีหน้าค่ะ